สุดยอดจริงเมนูของขาวจัดหนักจัดเต็มเป็นถาด
อ้าวของหวานจะรออะไรล่ะคะจะพาคุณผู้ชมไปกินขนมครก
แต่ครกเล็กนี่มันธรรมดา
เสิร์ฟทั้งทีเสิร์ฟแบบถาดใหญ่แบบพิซซ่าไปเลยจ้า
ครกถาด ขนมครกถาด แน่นอน ค่ะ ค่ะมากันแบบทั้งถาดทั้งเตาทั้งกระทะทำแบบนี้เลย
แถมคนแคะให้ด้วยไหมคะ คนแคะมาทั้งเจ็ดเลยค่ะ ครบเลยค่ะ โอ้โห
นี่นี่โอ้โหหน้าของเขานี่ค่อยหยอดค่อยละเมียดละไมลง
เยอะมากเขามีหลายหน้ามากเลยคุณครับ
ร้านนี้เขาพิเศษมากเลยนะเจ้าของร้านคือคุณพาฝันชูศรีอายุยี่สิบห้าปีสาวสวยคนนี้
บอกว่าคุณพาฝันเนี่ยนะมีไอเดียปิ้งปั้งซึ่งอยากจะทำขนมครกแบบใน ยูทูบ ที่เขาทำขายกัน
แต่ต้องทำยังไงให้มันดูแบบน่าสนใจทำแบบขนมครกยกถาดไปเลยจ้า
เนี่ยค่ะคือหนึ่งถาดนี่นะเวลาราดแป้งลงไปที่เตาขนมครกแล้วเนี่ย
ก็จะใส่ไส้ที่มันมีความหลากหลาย
มีทั้งใส่ลำไยทุเรียนเผือกมันข้าวโพดทับทิมกรอบทองหยอดฝอยทองใบเตยฝอยทอง
โอ้โหมากคุณดูสิฟ้อยทองใบเตยอะไรอย่างนี้มีหมดเลยอ่ะครบมาก
แล้วก็ใส่ลงไปในถาดแบบนี้คละกันไปให้มันมีความหลากหลาย
เผินมันก็เหมือนเป็นถาดพิซซ่าเหมือนกันนะ
และที่สำคัญคือขายถาดละห้าสิบบาทคุณ
ถาดละห้าสิบคือยกไปทั้งถาดนี้เลยใช่ไหม

เวลาที่จะเอาไปให้ลูกค้าก็คือจะเสิร์ฟคล้ายพิซซ่าเลย
ใช่ เสิร์ฟกันแบบนี้ค่ะ
เวลาเราทานเนี่ยเราก็ได้หลากหลายไส้หลากหลายหน้าใช่ไหม
บางทีแบบเลือกไม่ถูกไงอยากกินไส้นู้นก็อยากกิน
อยากกินไส้นี้ก็อยากกินอะซื้อมันทั้งหมดนี้แหละจ้ะคุณ
ส่วนรสชาตินะกลมกล่อมพอดีพอดี
มันจะมีความหวานมีความหวานของผลไม้มีรสเค็มหน่อย
แล้วก็มีความมันของกะทิมีความหอมมีความหวานที่กำลังลงตัวพอดีเลยนะคะ
เรียกได้ว่าขายดิบขายดีถูกอกถูกใจ
วันวันหนึ่งเธอบอกว่าได้กำไรถึง สองพัน บาทเลยนะ
ลองคูณดูสิขายทุกวันเดือนนึงหกหมื่นเลยนะคุณ
โอ้โหเนี่ยค่ะเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าทำได้ง่าย
รายได้ก็ดีเพียงแค่เราสร้างไอเดียสร้างจุดขายให้มันแตกต่าง
แล้วก็ขายได้แบบนี้เลยนะคะ
ใครที่อยากจะลิ้มลองขนมครกร้อนกันแบบยกถาดแบบนี้
ไปกันที่จังหวัดสุราธานีได้เลย
อยากจะโทรสั่งก่อนเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชมแล้วนะจ๊ะ
อยากจะชื่นชมนะก็คือไอเดียนะ
คือต้องยอมรับว่าเรื่องของรสชาติตัวเราเองยังไม่ได้ไปทาน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอเดียที่เราเห็นด้วยตาเมื่อสักครู่คือเสิร์ฟแบบพิซซ่าแบบนี้
ยกมาเป็นถาดไม่ได้ขายเป็นเตา
แล้ว ไม่เคยเห็นที่ไหน ใช่ ไม่ต้องประกบกัน
ดิฉันชอบนะแบบนี้เพราะว่าเวลามันยกมาแบบนี้

เรากินได้ทุกส่วนเลยเออไอ้ขอบมันอะคุณกินขอบไหม
เดี๋ยวพวกเราจะกินตัวที่มันเป็นแป้งประกบกัน

มันก็แห้งมันก็แตก

เดี๋ยวดิฉันซื้อเองถาดหนึ่งเลย

คนละครึ่งคนเดียวคนเดียว